พนักงานตามร้านต่างดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
เพราะว่าคนระวังอย่างท่านเนี่ยไม่เท่ากับคนที่มันจ้องจะเอาครับ
ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
นะครับบันทึกภาพขณะที่คนร้ายเป็นผู้ชาย

คือวางอยู่บนเครื่องเก็บเงินสดนะครับ
อาศัยจังหวะที่พนักงานเขาบอกว่าลงไปส่งน้ำให้ลูกค้า
ไม่มีใครอยู่หน้าร้านนี่ครับดูกันชัดอีกที

อ่า นะฮะเต็ม เต็มกล้องเต็ม เต็มเลยข้างบน บนมีกล้องวงจรปิดอยู่ เต็มๆเลยอืม
นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุพนักงานเขาก็ไปแจ้งความที่สนปทุมวัน
เมืองต้นคาดว่าคนร้ายนะครับน่าจะมาดูลาดลาวเอาไว้แล้วล่ะ
เพราะว่าเดินลงมาจากชั้นสามของห้าง
คงเห็นว่าพนักงานไม่อยู่โล่งโล่งก็เลยขโมยมือถือซะ
หลังจากเผยแพร่คลิปนี้ออกไปคุณผู้ชมฮะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกจำได้จำได้จำได้
คนนี้แหละนะเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วที่ห้าง
สรรพสินค้าแถวบางใหญ่ฮะอ๋อนะครับทำเป็นประจำนี่เอง
ก็ต้องระมัดระวังแล้ว ตามจับตัวให้ได้นะคะ